ส่วนเมื่อวานนี้นะครับก็มีประชาชนหลายท่านที่ได้ไม่ได้มีโอกาสนะครับ
ในการเข้าร่วมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ในพระราชพิธีเคลื่อนพระบรมศพนะครับ
แต่ว่าก็มีหลายภาคส่วนในการที่จะจัดโทรทัศน์
ในการที่จะถ่ายทอดพระราชพิธีให้ประชาชนได้ดูและก็ได้ติดตามไปพร้อมกัน

เมื่อวานนี้ก็มีการเปิดให้ประชาชนรับชมการถ่ายทอดพระราชพิธีไปพร้อมกัน
ซึ่งประชาชนที่รับชมแม้จะชมผ่านหน้าจอโทรทัศน์ก็ตาม
แต่ก็ชมด้วยความเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่งครับ
ประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศอย่างใกล้ชิด

ประชาชนบางส่วนถึงกับหลั่งน้ำตา

ทุกสายตาที่จับจ้องไปยังจอถ่ายทอดสด
พระราชพิธีเคลื่อนพระบรมศพ

เต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความโศกเศร้า
หลายคนถึงกับเปล่งเสียงสรรเสริญพระบารมี

มุ่งหน้าสู่พระที่นั่งพิมานรัตยา
ในพระบรมมหาราชวัง
เวลา ทั้งแรงผลักดันในการทำงาน
ทุกอย่าง เป็นทุกอย่างจริงๆ
ขอ เป็นค่ารองบาททุกชาติไป

อยากให้ไปเถอะ บรรยากาศที่แยก ให้ท่านอยู่

ทำให้นายวุฒิชาติกัลยาณมิตร

ไทย ตัดสินใจเสริมโบกี้และขบวนเที่ยวพิเศษ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม
เพื่อรองรับประชาชนจากต่างจังหวัด
ที่จะเข้ามาถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
การรถไฟเนี่ยมีขีดความสามารถอยู่ที่วันละประมาณ

จากการเสริมตู้แล้วก็เพิ่มจัดกระบวนพิเศษเนี่ยนะครับ
ก็สามารถรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอีกได้

หมื่น เศษเพราะฉะนั้นต่อวันเนี่ยนะครับในช่วงนี้
เราสามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณแสนคน

ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
โดยรฟท.จะประเมินสถานการณ์อีกครั้ง
ว่าจะปรับเพิ่มขบวนหรือไม่ในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
แม้จะมีการเพิ่มขบวนเที่ยวพิเศษ
เพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนอย่างใกล้ชิด

ก็แนะนำให้ประชาชนวางแผนการเดินทางล่วงหน้า
รวมถึงติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน